นี้เราเห็นภาพการแถลงของเพื่อไทยจับไม้จับมือนะก็เป็นภาพสัญลักษณ์ในทางการเมืองนะครับว่าจะสานสัมพันธ์กันกับชาติไทยพัฒนาในระหว่างนี้เราไปถามคุณจตุพรพรหมพันธ์กันหน่อยครับก็วิเคราะห์สถานการณ์การเดินเกมจัดตั้งรัฐบาลของทางพรรคเพื่อไทยซึ่งรับไม้ต่อมาจากก้าวไกลบอกว่าเกมการค่ะ

วุฒิหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนามีสิบที่นั่งสสมาเติมให้เมื่อวานมีสองสองแปดวันนี้เติม ไปอีกสิบเป็นสองสามแปดแต่พรรคเพื่อไทยบอกว่าได้เสียงสนับสนุนเกินแล้วเพราะหวังได้จากประชาธิปัตย์เพิ่ม อืม
แต่ประชาธิปัตย์เองเขาก็ยังมีปัญหาภายในไงฮะการประชุมองค์ประชุมไม่ครบเลื่อนหรือว่าบางคนก็เรียกว่าล่มมาสองครั้งแล้วเนี่ย ก็ยังเลือกกรรม ค่ะ

รวมถึงจะถูกคนเสื้อแดงที่มีบาดแผลกับประชาธิปัตย์
ตั้งคำถามคุณจะจับมือกับเขาในฐานะอะไร
ถ้ามาก็คงมาในลักษณะงูเห่า
ซึ่งประชาธิปัตย์เองคุณจตุพรก็ฝากเตือนว่า
ก็ต้องระวังตัวเช่นเดียวกันครับ
เป้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนที่สุดแค่ด่านประชาธิปัตย์
ที่ต้องการเสียงเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดที่พูดว่าเสียงเกินเนี่ย

ทีนี้เนี่ยนะครับ ทีนี้การที่ไปพบพรรคก้าวไกลเนี่ย
เพื่อที่จะแต่งตัวว่าพยายามขอเสียงจากพรรคก้าวไกลแล้วไม่ได้
จึงจำเป็นที่จะต้องไปหารวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
เห็นไหมว่าอ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่มีทางเลือก
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ตัวเองก็เล่นเกมมาโดยตลอด
ทั้งหมดมันคือเกมนะ ถ้าไม่ใช่เกมเนี่ย
จะพูดวันหนึ่งพูดอย่างวันหนึ่งพูดอย่างวันต่อมาพูดอย่าง
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าพรรคก้าวไกลไปโหวตให้อย่างนั้น
ก็เท่ากับเป็นการฆ่าตัวตายเหมือนกันนะ
คุณจตุพรตอบคำถามต่อไปว่า
กรณีที่คุณสมชัยมองว่านายกน่าจะมาจากราศีสิงศ์
นี่น่าจะคำนวณจากพื้นฐานราศีดวงดาวเนี่ยนะฮะ
คุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยประเมินว่านายกน่าจะมาจากราศีสิงห์
คุณจตุพรบอกว่าเป็นไปได้หมดแหละ
ใครบ้างราศีสิงห์หน้าจอครับ อยากรู้ อยากรู้ค่ะเนี่ย
พลเอกประวิตรเกิด สิบเอ็ด สิงหาพรุ่งนี้นะ วันคล้ายวันเกิดนะ ฮะ ค่ะ อืม คุณอุ๊งอิ๊ง
จะเจ็ดสิบเก้านะคุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งยี่สิบเอ็ดสิงหา
อาจารย์ชัยเกษม ยี่สิบหก สิงหานะครับ
นี่ฮะก็นับราศีสิงห์แบบสากลและแบบไทยด้วยนะ อืมค่ะ
คุณจตุพรบอกว่าเป็นไปได้หมดจากสูตรการเมืองในขณะนี้
รูปแบบที่หนึ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้ก็คือเสนอชื่อคุณเศรษฐา
เพราะรวมพักไม่ได้ประกอบกับเรื่องเฉพาะตัวมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
และที่ถูกคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยเรื่องที่ดินก็น่าจะถูกตีตก
แบบที่สองเสนอชื่อคุณอุ้งอิ๊งแต่ก็จะเป็นผ้าป่าสามัคคีรอชาปนกิจวัดเดียวกัน
เพราะต้องมีประชาธิปัตย์และสองพักลุงมาร่วมด้วย
ทำให้มีแรงต้านคนออกท้องถนนเสี่ยงต่อต้องออกนอกประเทศไปอีกคนนึง
ล่าสุด มีข้อมูลที่คุณไผ่ลิกออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่า สี่สิบ สสจากพลังประชารัฐจะโหวตให้นายกที่มาจากเพื่อไทย
คุณจตุพรบอกว่าก็ต้องถามว่าเป็นความเห็นส่วนตัวหรือบอกในนามพรรค อืม
แต่คุณไผ่ลิกก็บอกว่าไม่ใช่มติพรรคนะ แต่ว่าได้คุยกับ
สสในพรรคแล้ว และในจำนวนนี้ พลเอกประวิตรก็จะโหวตให้ด้วย ค่ะ
ที่คุณไผลลิกให้สัมภาษณ์เมื่อตอนไทยรัฐนิวโชว์ช่วงแรกเนี่ยนะฮะ
คุณจตุพรบอกว่าแต่อย่าลืม ว่าคุณไผ่ลิกเขาสนิทกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
แบบที่สามก็คือเพื่อไทยส่งไม้ต่อไปพักอันดับสามก็คือภูมิใจไทย

แบบที่ สี่ คุณอนุทินไม่เล่นไม่เล่นเกมเสี่ยงครับ อาจจะส่งต่อให้กับพรรคอันดับที่ สี่
รัฐ สี่สิบ เสียงสสฮะ ซึ่งก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค ก็จะไปเป็นแบบที่ ห้า คือจบที่พลเอกประวิตรมีสวสองร้อยห้าสิบ เสียงช่วยโหวตให้ และอาจจะเป็นการขายเหล้าพ่วงเบียร์ก็คือรวมไทยสร้างชาติมาด้วย
นี่คือกระดานการเมืองที่คุณจตุพรฉายให้ดูฮะมี ห้า รูปแบบ
กระดานการเมืองเนี่ยขึ้นอยู่ที่คุณอุ้งอิงแล้วว่าจะตัดสินใจยังไง
เพราะหากพูดถึงนายกคนนอกตอนนี้ความเป็นไปได้มันน้อยมากครับ
พลเอกประวิตรมันไม่ใช่สี่สิบเสียง มันคือวุฒิสภา มันคือองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
และผมเชื่อว่าขายเหล้าพ่วงเบียร์กับรวมไทยสร้างชาติด้วย
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะเลือกขั้นตอนไหน
ก็คือหมายความว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเอาก่อนก็นายกที่สามสิบ พลเอกประวิตรก็นายกคนที่สามสิบ
แต่ว่าถ้าคุณอุ้งอิงนะครับครอบครัวสามารถทัดทานแล้วก็เห็นกันว่า
ไอ้นี่มันเป็นทุกขลาภเป็นลาภที่ไม่ควรได้ ก็จะต้องถึงพลเอกประวิตรอยู่ดี
นี่คือสถานการณ์ทางการเมืองที่เราแลเห็นก็คือหมายความพลเอกประวิตรเป็น
ก็โดยการโหวตช่วยของพรรคเพื่อไทยด้วยนะ
มิฉะนั้นก็จะเกิดปรากฏการณ์รัฐบาลเสียงข้างน้อยและประกาศวันยุบสภา
ในขณะที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับวันนี้โพสต์สูตรตั้งรัฐบาลว่าเสียงจะหยุดที่
เสียงในวันนี้ยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย การหาพรรคมาเติมหลังจากนี้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
เหลือสองทางเลือก หนึ่ง เลือกประชาธิปัตย์หรือรวมไทยสร้างชาติ หรือพลังประชารัฐ
แต่ว่าจะใช้ชื่อย่อนะฮะปชปรทสชพปชรหรือมากกว่าหนึ่งพรรค
จึงจะได้สสเกินครึ่งของสภา และอาจได้เสียงสวจนผ่านเกณฑ์ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
แต่พร้อมรับผลที่เกิดในการข้ามขั้วหรือคำหรูใหม่ว่าสลายขั้วหรือไม่
ทิ้งเป็นคำถามไว้ตรงนี้ในข้อ แรก ค่ะ
แนวทางที่สองคือหยุดที่ สองร้อยสามสิบแปด เสียงและหาเสียงสสสนับสนุนรายคนรายกลุ่ม
จากปชปคือประชาธิปัตย์รทสชรวมไทยสร้างชาติหรือพปชรพลังประชารัฐ
และขอเสียงสวสนับสนุนแต่เป็นการทำลายระบบพรรคการเมือง
ส่งเสริมระบบงูเห่าในสภาก็เป็นการวิเคราะห์สองแนวทางนะครับ
วันนี้พักเพื่อไทยแถลงร่วมกับชาติไทยพัฒนาจัดตั้งรัฐบาล
รวมเสียงล่าสุดเป็น สองร้อยสามสิบแปด เสียง
แกนนำเพื่อไทยนำโดยคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคยืนยันว่า
เพื่อไทยพยายามขอเสียงจากทุกคน ทุกฝ่าย ทุกกลุ่ม ทุกพรรคทั้งสสสว
รวมไปถึงก้าวไกลให้ช่วยโหวตนายกไม่ใช่เชิญมาร่วมรัฐบาล
ส่วนถ้าหากประชาธิปัตย์และพรรคของสองลุงจะช่วยโหวตนายก
จะดึงมาร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่ ก็บอกว่าเพื่อไทยพยายามหาทางออกที่ดีที่สุด
ทางเลือกแรกก็คือเจรจาโดยไม่มีเงื่อนไขร่วมรัฐบาล
แต่ถ้าหากไม่ได้ในทางเลือกแรกนั้นก็ต้องแสวงหาทางเลือกอื่น
เพื่อชาติและประชาชนนี่คือเหตุผลครับได้ยินบ่อยหน่อยนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่ดำเนินการไม่ใช่เพื่อไทยการละคร
เพื่อดึงคั่วเดิมมาร่วมตามเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและแน่นอนล่ะค่ะ
ก็จะมีสวออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย มันมีประเด็นด้วยนะที่ว่าทางด้านของ